คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการหาของป่ากันบ้าง

แล้วก็ที่สุรินทร์ก็มีเห็ดป่าเกิดขึ้น
ดังนั้นพาคุณผู้ชมไปหาเห็ดป่า
แล้วก็มาใส่ปลาร้าเป็นแกงแกงลาว

อะไรเหรอแหม ของถูกปากเลย

แกงเห็ดใส่ปลาร้าเป็นตอนอร่อยนะฮะ
ไปดูชาวบ้านรอบป่าสาธารณประโยชน์
ที่ป่าภูดินอำเภอท่าตุมจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ช่วงนี้ตื่นกันแต่เช้า
ออกเดินเข้าป่ากันแต่เช้าแบบนี้นะครับ

เช่นเห็ดระโงกเห็ดน้ำผึ้งขาว
น้ำผึ้งแดงแล้วก็เห็ดน้ำหมาก

ตีสองตีสามก็ส่องไฟฉายออกหากันแล้วนะครับ

หารายได้เข้าครัวเรือนนะครับ
กิโลกรัมที่อาจจะขายได้ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ
ส่วนชาวบ้านที่ออกหาเห็ดในช่วงเช้าก็จะ
เก็บไปประกอบอาหารรับประทานในครัวเรือนบ้าง

เป็นเห็ดสดที่เกิดขึ้นเองในป่าแบบธรรมชาตินะครับ
ได้แล้วก็นำไปล้างน้ำทำความสะอาดเห็ดทุกดอก
เพื่อรอนำไปแกงสูตรน้ำปลาร้า
นี่มาแล้วตำเครื่องแกงนะ มีหอมมีพริก อืม ตำเครื่องก่อน พริก

หยอดลงไปแล้วใช่ไหมคุณ อ่าใช่

สีข้นคล้ำดำแบบนี้
หลังจากนั้นใส่เห็ดป่าลงไปนะฮะ

เป็นแกงที่น่ารับประทานมาก
นะครับนี่สองสอใส่เสื้อสวยสีจังสีสวยจัง
โยงไปถึงเห็ดไงแต่เห็ดก็ต้องดูดีนะให้
เห็ดสีสวยบางครั้งอาจจะเป็นเห็ดพิษได้
ดังนั้นแต่ว่าชาวบ้านเองเขาอาจจะมีความรู้นะครับ

คือเขาจะเก็บเห็ดที่มีลักษณะเดิมที่เขาเคยเก็บนะคะ
แม้ว่าจะมีสีแต่ว่าเขาก็เดิมเคยรับประทาน

แต่ว่าถ้ามีลักษณะที่แปลกไปจากเดิมนิดหน่อย

เราไม่เล่าแล้วไหมฮะคือน้ำลายกันก่อนนะ

ตำพริกสดหอมแดงใส่เกลือเล็กน้อยก่อนไป
นำไปต้มในหม้อกระทะน้ำร้อนเดือดเนี่ยนะฮะ
จากนั้นก็ใส่ปลาร้าตามด้วยตะไคร้ใส่เห็ดลงไป
ให้เข้ากันแค่นี้ก็ได้แกงเห็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผมชอบนะผมชอบมากเลย แกงเห็ด แกงเห็ดนะ

แต่ว่ากินแกงเห็ดกับข้าวเหนียวนะถ้ามีน้ำข้นคลักหน่อยนะ

อืมอร่อยอะ ไม่ต่างกันค่ะ นี่ก็กินข้าวเหนียว

ลูกอีสานก็กินข้าวเหนียวลูกคนเหนือกินข้าวนึ่ง
เออนะ อย่าแย่งกันนะ